เป็นคนซ่า สองพันสิบเก้า อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะขี่บิ๊กไบท์สายแว้นค่ะประกาศศักดาเลยนะคะ
เย้ยฟ้าท้ากฎหมายบ้าง เนี่ยยกล้อแบบนี้ค่ะ ยกล้อเลย
ขี่ไปได้สักระยะหนึ่งแต่จุดจบของความซ่าคืออะไรทราบไหมคะ
ให้ภาพให้คำตอบคุณผู้ชมเองละกัน
แต่เอาล่ะเบื้องต้นจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนมุ่งหน้าสู่แยกแคลายจังหวัดนนทบุรีนะคะ
นี่ฮะ นี่ค่ะเห็นไหมภาพเล่าเรื่องเลยนะคะนี่คือจุดจบความซ่าของผู้ชายคนนี้
และสุดท้ายล้มเองลุกเอง ดูแลตัวเองนักเลงพอนะเพราะว่าไม่มีใครมาช่วยคุณหรอก
แล้วจะบอกว่าคนที่เขาใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นเขาก็เดือดร้อนนะคะ
ดีนะเขาไม่ทับคุณตายไม่งั้นเดี๋ยวก็โดนข้อหากันไปอีกนะคะ
ทีนี้ชาวเน็ตหลังจากที่มาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยนะข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมาก
มีคนบอกว่า แก๊งนี้เป็นแก๊งบิ๊กไบท์ของลูกหลานนักการเมืองท้องถิ่นจังหวัดนนทบุรี
เพราะฉะนั้นก็เลยกล้าไงกล้ามารวมตัวขี่กันแบบนี้นะคะเย้ยกฎหมายมาก
เอาล่ะได้ข้อมูลมาแบบนี้เราก็พยายามที่จะตรวจสอบให้
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ก็ตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ

เอาง่ายหน้าแตกอยากโชว์เขาแต่ก็ลบเอง
หน้าแตกไหมว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นไปเดือดร้อนเนี่ยคนที่เขาขับมาแล้วไปทับคุณตายทำไง